ปีหน้าก็ยังการลงทุนก็เป็นเรื่องที่ท้าทายอยู่นะครับ
ความผันผวนก็ยังอยู่นะครับ
อย่าคิดว่าวัคซีนจะเกิดขึ้นแล้วความผันผวนจะไม่มี
ผมว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย

ทุกคนเนี่ยก็ต้องกระจายการลงทุนอยู่นะครับ

มีความเสี่ยงมากกว่าการที่ ลงทุนซะอีกนะครับ
เพราะว่าตอนนี้สภาพเศรษฐกิจแบบนี้

เราจะไม่มีเงินที่จะใช้ในอนาคต

เราก็จะได้มีเวลาที่ไปพักผ่อนมากขึ้น

ครับผม